อีกเหตุการณ์หนึ่งนะฮะเป็นเรื่องราวในครอบครัวนะฮะ
น้องชายทนพี่ชายไม่ไหว
เพราะว่าพี่ชายเวลาเมาแล้วชอบอลวาดทำร้ายร่างกายเขา
ทีนี้น้องชายนะฮะคว้าขวานกระหน่ำจามหัวพี่ชาย
จนเสียชีวิตคาบ้านเลย
ส่วนตัวเขาเองนะฮะก็นั่งนิ่งรอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
นี่ฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเกิดขึ้นเวลาสองทุ่มเมื่อคืนนี้นะฮะ
ที่บ้านปูนชั้นเดียวเลขที่ สามร้อยแปด หมู่ห้า
ตำบลทุ่งไซทองอำเภอลำทับจังหวัดกระบี่ครับ
บริเวณระเบียงปูนหน้าบ้านพบศพของนายบรณชัยทองเถาอายุ สามสิบสอง ปี
เสียชีวิตจมกองเลือดมีเศษขวดเหล้าขาวแตกระจายอยู่ใกล้ศพนะครับ
สภาพศพถูกของมีคมฟันเข้าที่ศีรษะหลายแผล
หน้าอกซ้ายมีแผลถูกฟันจนเป็นแผลชะกันเลยนะฮะ
โดยมีนายนรงฤทธองเถาอายุ ยี่สิบหก ปีน้องชายผู้ตายเป็นคนก่อเหตุ
แล้วก็นั่งนิ่งเฝ้าศพรอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
นอกจากนี้ตำรวจยังพบอาวุธที่ใช้ในการทำร้ายพี่ชายจนเสียชีวิต
ก็คือขวานยาวสี่สิบเซนติเมตรเล่มนี้แหละครับ
เปื้อนคราบเลือดอยู่ในตระก้ารถจักรยานยนต์หน้าหมู่บ้านนะครับ

สอบสวนนายนรงฤทธิ์น้องชายผู้ก่อเหตุ
น้องชายของผู้ตายและเป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยนะครับ
ให้การบอกว่าผู้ตายเป็นพี่ชายของเขาเอง
เวลากินเหล้าเมาทีไรพี่ชายชอบด่าแล้วก็ทำร้ายเขาอยู่บ่อยครั้ง

ก่อนเกิดเหตุขณะที่เขาและคนในครอบครัวนะฮะ
ก็มีทั้งลูกชายแล้วก็พ่อแม่ด้วยนั่งดูทีวีอยู่ในบ้าน
ระหว่างนั้นพี่ชายนั่งดื่มเหล้าอยู่หน้าบ้าน

ก่อนใช้ไม้กวาดทุบตีเขาที่ใบหน้าของเขา
จนปากแตกจากนั้นมันเกิดการชุลมุนขึ้นนะครับ
พี่ชายก็คว้ามีดพระจะเข้ามาทำร้าย

ก่อนจะวิ่งไปหยิบขวานที่อยู่ข้างบ้านมาถือไว้เพื่อจะเป็นการข่มขู่
พอพี่ชายเข้ามาจะทำร้ายก็เลยเกิดการต่อสู้กันนะฮะ
ทำให้พี่ชายถูกขวานฟันจนล้มแน่นิ่งแล้วก็เสียชีวิตในที่สุดนะครับ
ส่วนสาเหตุก่อนหน้านี้พี่ชายมักจะด่าว่าเขาสร้างปัญหาในครอบครัว
รวมทั้งเข้ามาทำร้ายทุบตีเขาบ่อยครั้งนะฮะ
ครั้งนี้ยอมรับว่าทำไปเพราะสุดจะทนแล้วน้องชายบอกแบบนี้นะฮะ
พ่อแม่ครับแล้วก็ลูก ครับมันนั่งกินเหล้าอยู่ข้างนอกครับ อยู่กับพ่อกับแม่ ปีบ่าวนั่งกินเหล้าอยู่ข้างนอก ซึ่งมันปืนเรา แล้วก็มันก้าวมา ถูกป้มกับไม้กวาดก่อนครับเนี่ยที่ได้ปาเต้กวาด

ก็ไปพบกับนายสุวรรณอายุเจ็ดสิบปีพ่อของทั้งสองคน
ตอนนี้ก็เป็นพ่อของทั้งคนตายแล้วก็ทั้งผู้ต้องหานะครับ
เล่าให้ฟังว่าคืนเกิดเหตุคือเมื่อคืนนี้นะฮะลูกชายทั้งสองคนเนี่ย
ก็นั่งดื่มเหล้าด้วยกันหน้าบ้านแล้วครับจากนั้นก็เริ่มมีปากเสียงกัน
คนน้องก็เดินหนีแล้วแต่ว่าคนพี่ก็เดินมาหาเรื่อง
แล้วก็ต่างคนต่างไปคว้าอาวุธนะฮะมีอาวุธในมือจนถึงขั้นลงมือฆ่ากันนะครับ
ส่วนสาเหตุเป็นเพราะพี่ชายชอบพูดข่มเหงน้อง
หาเรื่องทะเลาะกับน้องเป็นประจำเกิดปัญหากันหลายครั้งแล้ว
พ่อก็สุดจะโอ้โหคือกลุ้มใจแล้วนะฮะ

ตำรวจก็แจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาแล้วครับ
คุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ส่วนศพตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลลำทับนะครับ
รอให้ญาติญาติแล้วก็ลูกชายคนโตอีกคนนึง

เพื่อการรับศพแล้วก็จะนำไปบำเพ็ญกุศลต่อไปนะครับ